อะไหนพูดถึงเรื่องของอาหารการกินไปที่เรื่องของกะเพราปลาหมึกกันหน่อย

คุณผู้ชมถ้าเกิดเราสั่งกะเพราปลาหมึกเราหวังใจว่าจะได้ปริมาณปลาหมึกมาสักเท่าไหร่กี่ชิ้น
มันก็ต้องดูแหละว่ามันต้องพอประมาณมันต้องเห็นบ้างไม่ใช่เป็นวิญญาณปลาหมึก
ใช่ไหมฮะลูกค้าคนนี้ก็เหมือนกันนะฮะเขาไปสั่งกะเพราปลาหมึกราคาสี่สิบห้าบาท
เขาเปิดกล่องนับดูได้ปลาหมึกมาเจ็ดชิ้นแต่มันเป็นชิ้นที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายเท่าไหร่นัก
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นแต่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็สมราคาหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ
คุณผู้ชมลองประเมินดูว่าเนี่ยราคากับปริมาณที่ได้มันเหมาะสมไหม
วงสีเหลืองคือเขานับปลาหมึกคุณผู้ชมดูให้ดีนั่นไม่ใช่เมล็ดข้าวนะคะ
ใช่เป็นปลาหมึกแต่เขาทำลักษณะเป็นแบบอย่างเงี้ยนะ ก็เลยดูแบบว่าเออกลมกลืนกับข้าวไป เป็นแฉกแฉกแฉกเนี่ยบ้าง แล้ว
เมื่อกี้ลูกศรสีแดงเขาชี้ให้เห็นว่านั่นแหละคือกะเพรา เขียว ถูกต้อง แต่มันกลายเป็นดราม่าที่เผ็ดกว่ากะเพราในกล่องนี้
เพราะว่าอะไรลูกค้าเขาบอกว่าเฮ้ยฉันจ่ายไปสี่สิบห้าบาททำไมฉันได้ปลาหมึกมาแค่นี้เองนะ
มันเป็นปลาหมึกชิ้นเล็กถูกหั่นเหลือเจ็ดชิ้นกะเพราอยู่ห้าใบเนี่ย
คือผู้หญิงเขาเนี่ยไปซื้อมาแล้วก็โพสต์ถามว่ากะเพราปลาหมึกสี่สิบห้าบาทคิดว่าสมราคาไหม
เคยสั่งหลายครั้งปริมาณปกติแต่ครั้งนี้เขาบอกว่าเสียความรู้สึก
หลังจากโพสต์ไม่นานชาวเน็ตก็แชร์ไปเยอะคอมเมนต์ก็เยอะจนเธอลบ
โพสต์ออกไปเนื่องจากว่าอะไรทางร้านเขามาเห็น
ทางร้านเขามาอินบล็อกและสั่งให้เธอลบซะ
เขียนว่าถ้าไม่ลบจะแจ้งความดำเนินคดีนะ
นะเธอเองก็มีคลิปที่ทางร้านเองมาอธิบายต่าง
โทรมาหาเธอทางเฟซบุ๊คด้วยอะไรแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าที่ร้านเขาก็บอกไม่ใช่เหรอบอกว่า
ปกติเวลาทำเขาจะชั่งน้ำหนักก่อนแล้วก็ให้ทำชั่งน้ำหนักวัตถุดิบทุกครั้ง

บอกว่ารอบนี้ลูกชายลูกชายเป็นคนทำ
เป็นคนทำไปดูคลิปที่เขามีการโต้เถียงกันหน่อยดีกว่า
มึงพูดเหมือนทางร้านเขามารับผิดชอบ คลิปนี้เหมือนกับว่าทางลูกค้าเขาเดินทางไปหาทางร้านเนาะ ในเสียงก็คือเป็นเจ้าของร้านที่ทำอาหารก็เลยมีการโต้เถียงกันโอ้โหเผ็ดร้อนฉ่าทีเดียวครับนะ ฮะก็ไอ้ที่มันเผ็ดกว่ากะเพราก็คำของแม่ค้านี่แหละ เออนะฮะก็ค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเหมือนกันแหละครับ นะฮะ อืม ค่ะ คือแม่ค้าโมโหมีอารมณ์อะอืม
ผู้หญิงคนที่โพสต์ก็บอกว่าทางร้านขู่ว่าจะไปแจ้งความสนทุ่งครุแล้วก็จะดำเนินคดีกับเธอข้อหาหมิ่นประมาทและพรบ
คอมพิวเตอร์คือการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ด้วยเธอเองก็บอกว่าเอาเลยฟ้องมาฟ้องกลับเธอก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับทางร้านเช่นเดียวกัน
นะครับทีมข่าวเราติดต่อไปยังร้านที่เป็นต้นเรื่องในการทำกะเพรากล่องนี้เขาบอกว่าเขาอะเห็นโพสต์นี้แล้วล่ะเขาเองก็พยายามทักไปหาผู้หญิงคนนี้แล้วนะ ต้องการจะชดใช้อะไรก็เดี๋ยวจะจ่าย อืม
ให้ทำให้ใหม่ไหมหรือเอาเงินคืนไปไหมคือยอมชดใช้ให้แต่เขาบอกว่าลูกค้าไม่สนใจเหมือนต้องการจะเอาทางร้านไปประจาน
อยู่ฝ่ายเดียวคงจะต้องการด้วยคงจะต้องจัดการด้วยการแจ้งตำรวจต่อไป
แล้วมั้งอ่าอันนี้ทางร้านเขาบอก มานะครับ อืมช่าง ช่าง ใช่รวมถึงก็ทางร้านก็ชี้แจงแล้วแหละที่อย่างที่ บอกไงปกติชั่งเอ่อ ชั่งน้ำ หนักวัตถุดิบแต่ว่ารอบ
เนี้ยให้ลูกชายเป็นคนทำอะเดี๋ยวดูเรื่องนี้เนี่ยนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยจะยังไงถ้าเกิดว่าเอาเอาอันใหม่ไปให้แล้วจะจบเรื่องนี้ไหมแต่นี่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเหมือน